แน่นอนครับวันนี้เราต้องไปติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ย่านสายไหม
เกิดขึ้นตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาต่อเนื่องสิบนาฬิกาเป็นต้นมา
นี่คือซอยสายไหมห้าสิบหกแขวงอเงินครับเขตสายไหมกรุงเทพมหานคร
มีตำรวจสันติบาลครับ คือมีอาการป่วยด้วยเครียดด้วยแล้วคลั่ง
ท่านชื่อพันตำรวจโทกิติการแสงบุญอายุห้าสิบเอ็ดปี สังกัดศูนย์พัฒนาด้านการข่าวกองบัญชาการตำรวจสันติบาล
ยิงปืนออกมาหลายนัดแล้วครับในบ้านมั่นคง นี่เจ้าหน้าที่เริ่มมาแล้วนะครับ ค่ะ
คือตำรวจท้องที่ก็ก็ควบคุมอยู่แหละแต่ยังไงต้องขออรินทราชมา
มาจอดขวางทางแยกเอาไว้ เพื่อเหตุการณ์ฉุกเฉิน
นี่คือผู้ก่อเหตุครับ เขายิงปืนดังต่อเนื่องสิบแปดนัดที่นับได้
แล้วจังหวะหนึ่งนะครับยังมีกระสุนเนี่ย
มาทางแนวทิศทางของสื่อมวลชนที่ไปเฝ้าทำข่าวกองไปกันเป็นกองทัพ
ค่ะ โอ้โหสื่อมวลชนวิ่งหนีฮะหาพื้นที่ปลอดภัยหลบก่อนครับ
ค่ะก็สถานการณ์ไม่ค่อยดีเลยนะคะเพราะว่าล่าสุดก็มีการขอกำลังนะคะ
หน่วยปฏิบัติการพิเศษฮนุมานและกองปราบปรามเข้ามาเป็นกำลังเสริมนะคะ
เนี่ยค่ะคือเอ่อมีเสียงปืนเนี่ยดังขึ้นมานัดหนึ่งครับ
ตอนบ่ายโมงห้าสิบนาทีแล้วก็ได้ยินเสียงคนตะโกนโวยวาย
ระบายความอัดอั้นนะครับทำนองว่าออกไปไม่คุยกับใครทั้งนั้น
ก็คือผู้ก่อเหตุนั่นแหละตะโกนออกมานะคะ
แล้วบ่ายสองเนี่ยมีเสียงปืนดังออกมาอีกนัดหนึ่ง นี่ครับ
ก็โผล่หน้าออกมา แล้วก็มีการออกมาสาดน้ำใส่เจ้าหน้าที่
ที่กำลังเจรจาเป็นระยะระยะคือต้องบอกว่าระหว่างการปฏิบัติงานเนี่ย
คือเจ้าหน้าที่ก็พยายามเจรจาไปด้วยนะครับ
ระหว่างที่ควบคุมสถานการณ์นะคะ สาเหตุเกิดจากว่าเมื่อเช้านี้เนี่ย
หน่วยงานต้นสังกัดพยายามจะมานำตัวสารวัตรคนนี้ไปจากที่พัก
เพื่อที่จะพาไปรักษาอาการป่วยเนื่องจากเขามีอาการเครียด
ก็ยังไม่ทันจะได้นำตัวออกมาค่ะก็เนี่ยค่ะ
เกิดการโวยวายแล้วก็คุ้มคลั่งไม่ยอมที่จะไปด้วยนะคะ
ไม่ยอมไปรักษาตัวแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นมาตั้งแต่ตอนเก้าโมงเช้า
เจ้าตัวก็คาดว่ามีปืนอยู่แล้วนะคะแล้วก็เคยเป็นครูฝึกอบรมมาก่อนด้วย
ตอนนี้นะคะสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเขาให้ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่
ออกจากบ้านทั้งหมดค่ะเพื่อความปลอดภัย
เพราะว่ายังไม่สามารถควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้นะคะ
กำลังอยู่ในระหว่างการเกลี้ยกล่อมก็ยาวนานค่ะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงตอนนี้ก็สี่โมงกว่าแล้วนะคะ
และนี่คือบรรยากาศล่าสุดคุณผู้ชมค่ะผู้สื่อข่าวเฝ้าอยู่ตั้งแต่เช้า
ผ่านการเจรจาผ่านช่วงเวลาของการคุ้มคลั่งมีการยิงมาทางทางสื่อมวลชนด้วย
มีการเกรี้ยวกราดเจ้าหน้าที่ด้วยแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย
ผู้สื่อข่าวบอกเงียบนะคะเขาอยู่ในบ้านของตัวเอง
ไม่มีเสียงตอบโต้ใด ไม่มีเสียงพูดออกมา
ตอนนี้มีญาติของผู้ก่อเหตุเนี่ยมาตรงจุดเกิดเหตุด้วยใช่ไหมคะคุณ
พยายามจะสื่อสารพยายามจะสื่อสารเข้าไปแต่ไม่มีเสียงตอบ
ไม่มีเสียงตอบออกมาเลยก็ยังเป็นสถานการณ์ประมาณนี้อยู่ค่ะ ครับ
ต้องนำเรียนคุณผู้ชมว่าภาพด้านขวามือนี้คือภาพสดที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับ
ทีมข่าวของเราก็ตั้งกล้องเลยนะครับไปที่ห้องที่ทาง อดีต
ขออภัยฮะตำรวจสันติบาลท่านนี้เนี่ยนายนี้เนี่ยอยู่ข้างใน
เดี๋ยวทันทีที่มีความคืบหน้าเราจะรายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ